การช่วยเหลือสุนัขจากฟาร์มเถื่อนนั่นเองค่ะ

เจ้าหน้าที่เขาก็ได้เข้าไปบุกช่วยเหลือนะคะ
โดยมูลนิธิอนุรักษ์ช้างและสิ่งแวดล้อมในจังหวัดเชียงใหม่
และเจ้าหน้าที่จิตอาสาเข้าไปช่วยเหลือสุนัข
ที่ผู้หญิงคนนึงเขาทำเป็นฟาร์มเพาะขายที่เชียงใหม่
จำนวนสุนัขเกือบร้อยชีวิตค่ะ
หลังจากที่มีคนพบกรงสุนัขอยู่ในป่ารกร้างที่อำเภอแม่ริม

แล้วดูสภาพสุนัขแต่ละตัวสิคะคุณ
สู้ผอมบางตัวเนี่ยตายแห้งคากรงเลยนะคะ
แล้วกรงขังเองก็สภาพอย่างที่เห็นแล้วค่ะ
ผูกพังก็เลยมีคนที่เป็นคนที่รักแล้วก็เมตตาสัตว์
แจ้งเจ้าหน้าที่ให้หาทางช่วยเหลือ
จนกระทั่งข้อความนี้ไปถึงกลุ่มคนช่วยสัตว์ค่ะ
ก็ได้หาทางประสานการช่วยเหลือ
แอบเข้าไปดูตามจุดต่างว่าเป็นจริงเหมือนกับที่แจ้งหรือเปล่า
ทีนี้เมื่อเข้าไปดูตรงกับที่แจ้งทุกอย่างเลย

ใช่ค่ะดังนั้นเขาก็เลยแจ้งทหาร
ช่วยประสานการพูดคุยกับผู้หญิงที่เพาะสุนัขขาย

บอกว่าถ้าไม่โอเคจะแจ้งความดำเนินคดีนะ
ข้อหาผิดกฎหมายป้องกันการทารุณกรรม

มีดาราศิลปินกลุ่มจิตอาสาชาวไทยชาวต่างชาติ
ช่วยกันทั้งตัดขนตัดเล็บให้สุนัขที่เขาช่วยเหลือออกมาได้
แต่สภาพเขาก็ยังคงอิดโรยอยู่
เนื่องจากกรงสถานที่มันก็แออัดมันสกปรก
แล้วอย่างที่บอกบางตัวตายคากรงเลยนะคะ
หลังจากนั้นเจ้าหน้าที่ก็นำรถบรรทุกหกล้อ
ไปรับสุนัขทั้งหมดมาอนุบาลค่ะ
พบว่ามีสุนัขป่วยหนัก สิบสาม ตัว

ส่วนที่เหลือก็มีจิตอาสาเข้ามาช่วยเหลือนะคะ
ด้านนางแสงเดือนชัยเลิศมูลนิธิอนุรักษ์ช้าง

ได้รับการประสานจากเจ้าหน้าที่กลุ่มจิตอาสา
ว่ามีสุนัขถูกขังเอาไว้ในสถานที่นี้
ก็เลยมีการประสานทหารไปช่วยเหลือออกมา
โดยหลังจากนี้จะมีการอนุบาลให้สุนัขแข็งแรงก่อน
ขณะนี้มีจิตอาสาช่วยเหลือกันเป็นจำนวนมากค่ะ

หากผู้รักสุนัขท่านใดต้องการช่วยเหลือ

ทั้งอาหารผ้าเช็ดตัวเก่า

เพราะว่าที่เชียงใหม่ตอนนี้อากาศก็หนาวเย็น
แล้วก็เหมือนว่าสุนัขทั้งหมดขาดความอบอุ่น
บางทีเขาเจอกับเหตุการณ์ต่าง

แล้วหลังจากนี้ค่ะมูลนิธิจะดูแล
สุนัขทั้งหมดหายดีแข็งแรงดี
แล้วก็จะเปิดให้กับผู้ที่รักสุนัข
นำไปรับเลี้ยงนำไปอุปการะต่อไปนั่นเอง
ดูสิแต่เขามีเสื้อใส่นะช่วงหน้าหนาวแบบนี้ ค่ะ